สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
หยุดยาวเป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมใครได้ไปเที่ยวหรือมีหลายคนเนี่ย
อาจจะเหมือนดิฉันนะคะอยู่บ้านหลบฝนค่ะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าหลังจากนี้
ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนค่ะ
ภาคเหนือนะคะในช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
เช่นเดียวกับภาคอีสานและภาคกลางนะคะ
ฝนฟ้าขนองเท่ากันเลยค่ะฝนตกร้อยละหกสิบนะคะ
อุณหภูมิอยู่ราว สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ภาคตะวันออกฝนเยอะต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมเยอะไม่หยุดเลยค่ะ
ตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
ฝนยังแรงค่ะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันคุณผู้ชม

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ฝนเยอะไม่แพ้ภาคอื่นค่ะตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ที่ประเทศอังกฤษนะคะมีลมงวงเกิดขึ้นในฟาร์ม
คุณผู้ชมลมได้พัดสิ่งของขึ้นไปหมุนติ้วอยู่บนอากาศนะคะ
ซึ่งลมงวงแบบนี้จะเกิดขึ้นในฤดูร้อน

เมื่อลมพัดมาสิ่งของก็จะถูกพัดขึ้นฟ้า
ลอยติ้วหมุนแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ